ท่านผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ในพื้นที่เทศบาลนครนครราชศรีมานะฮะ
ค่ะตำรวจเนี่ยไปเจอจักรยานยนต์คันหนึ่งเข้าไปตรวจค้นไปตรวจจับ
ไปดูนะครับว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น นี่นะฮะทุกผู้ชมครับ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะฮะ ที่กลางถนนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจเนี่ยไปตรวจจับจักรยานยนต์คันนี้นะครับ แต่ดูเหมือนเจ้าตัวจะไม่ยินยอม
ให้ตรวจค้นต่างๆนะครับ แล้วก็นี่ มีการพยายามขัดขืนแล้วผลัก เจ้าหน้าที่ไปอย่างนี้นะฮะ
ที่วงวงเอาไว้ก็คือจักรยานยนต์ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
นี่ตำรวจจะเอาเข้าข้างทางก็ไม่ยอมเห็นไหมฮะรถติดเลยนะครับ
แล้วมีน่าจะเป็นตำรวจอาจจะออกเวรแล้วฮะครึ่งท่อนเนี่ยฮะ
สงสัยจะขับรถผ่านมาพอดีนะครับเจอเหตุก็เลยบอกให้นี่รีบเอารถเข้าข้างทางก่อน
ตอนนี้รถมันติด เจ้าของกล้องหน้ารถนะฮะเจ้าของคลิปนะครับ
โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะฮะทุกผู้ชมครับ ในเพจ เฟซบุ๊ก เช็คอินโคราชประเทศไทย
พร้อมกับบอกว่าตำรวจกับประชาชนทะเลาะกันกลางถนนทำไมเขาถึงทะเลาะกันเกิดอะไรขึ้นคะ
นี่นะฮะคือคำถามที่คนที่ผ่านไปนะครับ เราก็เลยตรวจสอบให้นะฮะ
คลิปนี้ยาวสองนาทีได้นะครับทุกผู้ชมครับ สุดท้ายเนี่ยถูกดึงไปข้างทางตรงนู้นนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ก็ จูงจักรยานยนต์เข้าข้างทางแล้วมีท่าทีลักษณะ จะหนีด้วยนะครับ
ตำรวจนายนี้ก็ไป ยื้อรถจักรยานยนต์เอาไว้สุดท้ายเจ้าของจักรยานยนต์เนี่ย
จอดนะฮะแต่ก็เดินอ้อมมาแล้วมาผลักอกตำรวจอีกนะ
เมื่อกี้กลางถนนไว้แล้วนะครับริมถนนผลักตำรวจอีก
คือตำรวจก็พยายามที่จะนี่ฮะ ใจเย็นที่สุดแล้วนะครับ
แล้วก็ถูกคุมตัวไปดำเนินคดีจนได้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีคนเข้ามาแสดงความเห็นเยอะมากนะฮะว่าเอ๊ะตกลงเกิดอะไรขึ้น
โดยคาดการณ์กันว่าผู้ชายคนนี้ก็คงขี่จักรยานยนต์ที่มีหลายสิ่งหลายอย่าง
ไม่ถูกต้องแล้วแหละที่เห็นชัดชัดก็คือแผ่นป้ายทะเบียนไม่มี ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้คือสี่แยกแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมานะครับ
นาฬิกาของเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมนะครับ
เราก็สอบถามไปยังตำรวจสพเมืองโคราชนะฮะ
ภูมิกับการสพเมืองนครราชศรีมา
ท่านภูมิกับบอกว่าตำรวจในคลิปเนี่ยคือดาบตำรวจธนพล
เป็นผบหมู่จราจรของสพเมืองนครราชศรีมา
ตอนนั้นเนี่ยออกตรวจแล้วไปเจอเหตุซึ่งหน้าก็คือเจอผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยาน
ยนต์มาไม่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน แล้วช่วงนี้ในพื้นที่
มีรถจักรยานยนต์ถูกโจรกรรมบ่อย ก็เลยแสดงตัวเพื่อขอตรวจสอบ
ตรวจค้น แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมให้ตรวจค้นนะครับมีการผลัก
ตำรวจนะมีการขัดขืนตำรวจก็พยายามทำตามยุทธวิธี
พยายามที่จะไม่ใช้วาจาหยาบคายไม่ใช้ความรุนแรง
พยายามจะนำให้คนขี่จักรยานยนต์เนี่ยเข้าข้างทางเพื่อตรวจสอบ
สุดท้ายเนี่ยก็เขาก็ยอมเข้าข้างทางไปนะครับ จากการตรวจสอบ
ว่าจักรยานยนต์คันนี้โอ้โหนี่ฮะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ไม่มีใบขับขี่ไม่ต่อพรบไม่มีคู่มือเล่มทะเบียนรถ
ก็เลยถูกแจ้งข้อหาไปทั้งหมดเลย อืมก็เนี่ยความผิดเยอะอยู่
มีอีกข้อหาหนึ่งคือขัดขืนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ใช่ไหมตำรวจเขาบอกไม่เป็นไรตรงนี้ก็ถือว่าไม่ติดใจเอาความกันก็แล้วกัน
พบว่าเขามีอาการทางจิตเวทนะฮะ
ตรวจดูพฤติการของเขาแล้วก็ว่าน่าจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
เราก็จะไม่ไม่ติดใจในเรื่องนี้นะ
แล้วก็จากการตรวจสอบแล้วเป็นผู้ป่วย
เราก็ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องนี้
เพราะในส่วนลักษณะแบบนี้ตำรวจเราก็พบเห็น บ่อย
แต่ถ้าเป็นบุคคลปกติโดยทั่วไป
ถ้ามีแสดงพฤติการขัดขวาง
เช่นนี้ก็เราก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมาย

นั่นน่ะสิค่ะแล้วก็คนในครอบครัวญาติพี่น้องปล่อยให้ออกมาขี่รถจักรยานยนต์แบบนี้

ตำรวจก็เลยยึดรถไว้ก่อนนะครับแล้วก็แจ้งให้ญาติเนี่ยไปหาเอกสารที่ถูกต้องมา
ค่ะในการครอบครองรถเพื่อจะนำรถคืนอ่า
ส่วนผู้ชายคนนี้ต้องฝากญาติดูหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะมีเหตุใหญ่กว่านี้ ค่ะ นะคะ